คือตรงนี้เนี่ยเข้าใจว่าก้าวไกลเนี่ย
พยายามที่จะสื่อสารในเชิงสัญลักษณ์นะคะ
เมื่อวานนี้เนี่ยได้โหวตในลักษณะของการงดออกเสียง
แล้วก็ออกไปให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่า
อันนี้เป็นการปิดสวิตช์ไงที่อยากจะให้เขาปิดสวิตช์
เขาปิดสวิตช์แล้วหลายท่านพูดอย่างนี้นะคะ
ไปดูในสื่อได้ทีนี้เนี่ยพอเป็นอย่างนี้ปั๊กก้าวไกลเนี่ย
เขาก็คงคิดว่าถ้าเผื่อว่าสวบอกว่าจะปิดสวิตช์ตัวเอง
แต่การปิดสวิตช์โดยไม่โหวตให้กับคุณพิธาเนี่ย
มันไม่ใช่การปิดสวิตช์เขาก็เลยกลับไปที่การแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา
ซึ่งอันนี้ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเสนอมาแล้วหกครั้งนะคะ
แล้วมันไม่ผ่านเพราะว่าการแก้รัฐมนูลเนี่ย
ในสมัยที่ผ่านมาเนี่ยแก้ได้อย่างเดียว
ก็คือเรื่องของการเลือกตั้งที่เป็นบัญชีรายชื่อกับเขตที่เป็นสองใบ
นอกนั้นไม่มีแก้อะไรได้เลยเพราะว่ากติกามันยากแบบที่ผู้พันปุ่นบอกค่ะมัน
มันซับซ้อนมากแล้วมันก็ซ่อนเงื่อนอยู่ข้างใน
ลำพังแค่จะหาสวหกสิบสี่เสียงเมื่อวานนี้มันก็ยากยากมากเลย
ทีนี้จะไปเอามา แปดสิบสี่ แล้วก็จะต้องเอ่อพิจารณาร่วมกัน สาม วาระ
วาระที่หนึ่งเนี่ยรับหลักการเนี่ยนะคะอย่างที่ เกณฑ์ของที่ผู้พันปุ่นพูดมา
มันยากตรงที่ว่าจะต้องไปอาศัยเสียงของสวเนี่ยแปดสิบสี่แล้วก็ในบรรดาสสด้วยกันเนี่ย
คือร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งตอนนี้ต้องเป็นร้อยที่ ไม่มาจากพักที่เป็นประธานสภาและรองประธานสภา
ทีนี้พักร่วมแปดพักเนี่ยเพื่อไทยก้าวไกลประชาชาติ
เหลือที่เหลือเนี่ยมันไม่ถึงร้อยแล้วนะต้องไปเอาฝ่ายค้านมา
ทีนี้เนี่ยคุณชัยธวัฒน์ก็พูดบอกว่า เออในสมัยที่แล้วเนี่ยฝ่ายรัฐบาลเนี่ยเขาก็เอาด้วย
นะหมายถึงว่า รัฐบาลชุดที่แล้วก็คือไม่ว่าจะเป็นไม่ไม่แน่ใจเขาหมายถึงประชาธิปัตย์หรือว่า รัฐบาลชุดที่แล้ว
ภูมิใจไทยอะไรเนี่ยเขาจะเอาด้วยในการที่จะปิดสวิตช์สว
ที่มีเหมือนกับจะมีสื่อช่องหนึ่งเนี่ย
แล้วก็ปิดสวิตช์สวแล้วก็พักการเมืองแทบทั้งหมด

ก็ไม่ถึงก็ไม่ถึงก็คือ
มีสวทั้งสิ้นในรอบที่แล้วเนี่ยนะคะ

ที่บอกว่าจะปิดสวิตช์ตัวเอง
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องการ แปดสิบ
ได้ หกสิบสาม ในรอบที่แล้วนี่ก็ถือว่าเยอะสุดแล้ว
ทีนี้ก้าวไกลก็คงคิดว่าถ้าอย่างนี้
สื่อสารเชิงสัญลักษณ์เสนอแก้ไป
แล้วสวที่ เมื่อวานนี้โหวตงดออกเสียง

คุณต้องมาช่วยกันสนับสนุนญัตติของการแก้รัฐธรรมนูญฉบับนี้
เพราะการปิดสวิตช์ตัวเองในที่ประชุมโหวตเลือกนายกเนี่ย

เอาเป็นว่าทั้งสามท่านเนี่ยเห็นตรงกันว่า
มันคือเชิงสัญลักษณ์แล้วมันยังไงมันแก้ไม่ได้ง่ายหรอก
คือต่อให้สสเนี่ยนะครับซีกร้อยแปดสิบแปดมาบวกด้วยให้ได้ห้าร้อยคนเลย

ก็คือหมายความว่ายังติดด่านแปดสิบสี่คนอยู่ดี
และอย่าเข้าใจว่าการงดออกเสียงการไม่เข้าที่ประชุมเนี่ยเขาจะมาโหวตให้
ไอ้ที่ไม่เข้าห้องประชุมเนี่ยหนีสุดชีวิต นะครับ
งดออกเสียงเท่ากับไม่เห็นชอบ
มีค่าเท่ากับงดออกเสียง เพียงแต่ไม่ต้องการแสดงหน้าและแสดงเสียงเท่านั้นเอง แต่ผลลัพธ์มันเท่ากัน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญ
ก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ